เรื่องลอยกระทงนะฮะมาดูที่เรื่องที่เป็นข่าวดีหลังจากที่ เราตามข่าวนี้กันมาเนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมากรณีที่ทางกลุ่มฮามาสนะครับ
จับตัวคนไทยเป็นตัวประกันด้วยเนี่ยนะฮะล่าสุดนั้นคนไทยชุดที่สามนะครับ
รวมจนถึงตอนนี้ สิบเจ็ด คนแล้วนะครับได้รับการปล่อยตัวโดยกลุ่มฮามาสนะครับ
ช่วงเช้าครับคุณผู้ชมครับเพจ เฟซบุ๊ค ของกระทรวงการต่างประเทศนั้นออกแถลงการนะฮะ
บอกว่าได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลนะครับ
ยืนยันว่ามีคนไทยชุดที่สามครับได้รับการปล่อยตัว จำนวนทั้งสิ้น
สามคนด้วยกันนะครับรายชื่อที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับ
และคุณพรสวรรค์ปีนากาโลโดยส่งตัวไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลในประเทศอิสราเอล

เพื่อเตรียมส่งตัวกลับประเทศนะครับ
ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับรวมตอนนี้

ชุดแรกก็คือตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบ

ได้รับการปล่อยตัวมาในส่วนของคนไทยเนี่ย

วันที่ยี่สิบหกก็คือเมื่อวานเนี่ย
วันอาทิตย์นะฮะปล่อยอีกสองชุดเลย

สี่ นะฮะอีกชุดหนึ่งก็คืออีกสาม
รวมทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่วันศุกร์คือ สิบเจ็ด คน

ส่วนคนไทยที่ได้รับการปล่อยตัว

ในประเทศอิสราเอลจากนั้นก็จะ
พากลับประเทศไทยให้เร็วที่สุด
นะครับ หนึ่งในคนที่

ประสานเพื่อช่วยเหลือตัวประกัน

นะครับก็คือทางประธานสภาผู้แทน

นะครับคุณวันมุธมัธนอมธาครับได้กล่าวขอบคุณทุกประเทศ

ทั้งอิหร่านกาต้าซาอุดีอาระเบีย
ตุรกีนะครับแล้วก็ประเทศอื่น

ต่างๆส่วนกลุ่มฮามาส

ดูแลตัวประกันทุกคนเป็นอย่างดี
ไม่ได้มีการทำร้ายตัวประกันแต่อย่างใด

เชื่อว่าจะได้รับการปล่อยตัวทั้งหมดนะฮะ

ในช่วงข้อตกลงหยุดยิง

แต่ว่าตอนนี้ก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้นะครับ

ส่วนแรงงานไทยที่ยังทำงานอยู่ที่อิสราเอล

รัฐบาลนั้นก็ยังดูแลอยู่ นะครับ ค่ะ

ระหว่างการเจรจาเรื่องการหยุดยิง

ก็มีการปล่อยตัวประกันในฝั่งฮามาส
ปล่อยตัวประกันอ่าปล่อยตัวคนที่ใช้คำว่

เพื่อเป็นเงื่อนไขหนึ่งในในข้อตกลงด้วย
เช่นเดียวกันนะแต่ว่าการขยายเวลา

นี่ก็เป็นภาพที่ครอบครัวคนไทย
รอคอยที่จะได้เห็นนะคะร่วมเดือนทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ